ส่วนถ้าใครเจอจิ้งจกแล้ววิ่งต่อจากนี้คุณไม่ต้องวิ่งอีกต่อไป
เพราะคุณแค่ใช้บริการหนุ่มคนนี้เขารับจ้างจับจิ้งจกทั่วราชอาณาจักร
น้องเคนจับจิ้งจกด้วยมือเปล่านะคะ
ออนไลน์เขาแห่แชร์โพสต์นี้กันเยอะมากหนุ่มตีกล้ามแน่น
มากับอาชีพสุดแปลกรับจ้างจับจิ้งจกแบบเป็นด้วยมือเปล่า
เขาจับแบบออร์แกนิคออร์แกนิคคือไม่ใช่สารเคมี
เป็นการตะครุบปั๊บแล้วเอาไปปล่อย

เขาเพราะว่านี่คนกับจิ้งจกฮักกันบ่ได้ดอกคนแชร์กันเยอะมากเลยค่ะผู้สื่อข่าวของเรา
เดินทางไปพบกับคุณไตรรัฐชิวารักษ์หรือว่าคุณเคน
อายุสามสิบห้าปีเนี่ยเจ้าของเพจนี้

จิ้งจกที่ไหนคะ ที่บ้าน เออมีหลายตัวเหรอคะ
เป็นฝูง โอ้โห

ตอนแรกเศรษฐีจับจิ้งจกเดี๋ยวเอาเศรษฐีเข้ากง

คิดค่าบริการตัวละ
บาทมีค่าเดินทางสามร้อย

ไกลอ่าเดี๋ยวดิฉันจะส่งโลเคชั่น

เขาอยู่ที่สมุทรปราการ อ๋อ

แต่ว่าเขาเปิดเพจรับจับจิ้งจกได้เพียงหกวัน

คิวเต็ม คือบ้านไหนไม่มีจิ้งจก

คือเขาจะให้บริการเพียงแค่วันเสาร์อาทิตย์

คิวไกลที่สุดตอนนี้คุณว่าอยู่ที่ไหน?

จริงปะเนี่ย จริง เฮ้ย

อันนี้นะเขาลงทุนซื้อตัวเครื่องบินให้ป่ะเนี่ย
นั่นสิใช่ไหมต้องตกเครื่องบินแล้ว

จิ้งจกให้ลูกค้าเพียงลายเดียวเท่านั้น

ดิฉันกลัวจิ้งจกค่ะ กลัวจริง อันนี้ก็จริง แต่ก่อนหน้านี้ไม่เห็นคุณ

เพราะมีแมว ตอนนี้แมวอยู่แมวอยู่ในกรงแมวง่วงตอนนี้แมวหลับ มาจับมาจับจิ้งจกได้เลย แต่เขาอะจับจิ้งจกไปปล่อยนะเขาไม่ได้เอาไปไหน อ๋อ เหรอ เฮ้ยบ้าไป
ทำอะไรนะเขาไปปล่อยธรรมชาติ คือจับแล้วมันก็ไม่ได้ตายนะก็คือ
หาที่ปล่อยที่ปลอดภัยดี โอ้ยอยากมีคนจับจิ้งจกจังเลยค่ะ อาจจะชื่นชมน้องเคนให้ความรู้ความสามารถความกล้าของตัวเองทำเป็นอาชีพได้